แล้วปลายปีจะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมอย่างประตูสู่อีสานโคราชเนี่ยนะคะ

แล้วทุกปีที่เนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุเยอะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยจะต้องมีการเตรียมแผน
ซ้อมรับมือกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่ทีนี้ระหว่างที่กำลังซ้อมกันอยู่
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงด้วย

อยากเอามาเตือนคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้หน่วยงานเองเขาก็พยายามที่จะซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุ
เมื่อวานนี้เนี่ยที่นครราชศรีมาเขาซ้อมอยู่
แล้วมีกลุ่มอาสาสมัครจากหลายพื้นที่เนี่ยนะคะมาร่วมซักซ้อม
จำลองสถานการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์รถชนกันบริเวณแยกบ้านตำแย
ที่ตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายที่โคราชนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่ซ้อมอยู่เนี่ยชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปยังจุดซ้อมแผน
แล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะโดนรถบรรทุกอ้อยเนี่ยเฉียวชน
มีคนเจ็บหนึ่งคนแล้วมีผู้หญิง ถูกล้อรถ
เหยียบจนเสียชีวิตในจุดที่เกิดเหตุหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ยืนตกตะลึงกันเลยตอนนั้น
คือไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริง
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยนะคะก็พบว่าสาเหตุเบื้องต้นมันเกิดจากที่ระหว่างซ้อม
เจ้าหน้าที่ก็มีการวางกรวยปิดเส้นทาง

พอรถมอเตอร์ไซค์กับรถบรรทุกอ้อยเข้ามาใช้เส้นทางพร้อมกันเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยโดนเบียดจนล้มแล้วก็โดนเหยียบซ้ำ
แล้วเส้นทางตรงนี้ค่ะมันเป็นเส้นทางหลัก
รถส่วนใหญ่จะใช้ความเร็วจนทำให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นนะคะ